เรื่องร้อนแรงที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะฮะคลิปซัดกันนัวเลยนะฮะ
ไม่ได้เป็นคนธรรมดาซัดกันนะครับแต่มีทั้งพระมีทั้งโยมมีทั้งนักปฏิบัติธรรมชุดขาวเป็นผู้หญิง
ใช่ ซัดกันนัวทุ่มกันไปในวัดเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมไปดูคลิปก่อนมันเกิดอะไรขึ้น
คนเห็นภาพเห็นคลิปเหล่านี้แล้วสายหัวเลยนะฮะ
จะถ่าย ถ่ายไว้ เฮ้ยไม่ใช่พระแล้ว เดี๋ยวขึ้นโรงพักเลย นี่ลวนลามผู้หญิงเนี่ยลวนลามผู้หญิงมาดูเลย มันลวนลามทิพย์อย่างเดียวเนี่ย พอพอพอ

ใส่หัวสิคะคือเอาจริงเรื่องนี้ต้องดูให้จบต้องฟังให้ครบทุกด้าน
เออคือเราก็อยากรู้นะฮะว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้กันได้นะครับ
พระกับโยมผู้หญิงโอ้โหชกต่อยกันเลยนะฮะนี่แหละครับ
ชาวโซเชียลก็แห่แชร์คลิปนี้เลยนะฮะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในวัดแห่งหนึ่ง
เมื่อพระเกิดเรื่องทะเลาะวิวาสกับชาวบ้านโดยมีหญิงสาวแต่งชุดปฏิบัติธรรมสีขาวรวมอยู่ด้วยนะครับ
เหตุการณ์ทะเลาะวิวาสเป็นไปอย่างชุลมุนก่อนที่จะเห็นว่าพระจับร่างของสาวชุดขาวทุ่มลงกับพื้นเลย
และหลังจากนั้นพอลุกขึ้นได้ก็เกิดการฉุดกระชากันไปมาใครอยู่ฝ่ายไหนอะไรยังไงก็ไม่รู้ล่ะคุณ
ขณะที่ผู้ที่ถ่ายคลิปนะฮะก็ถ่ายไปด้วยแล้วก็ประจานพระไปด้วย
บอกว่าพระเนี่ยจับหน้าอกลูกสาวของเขานะครับแล้วก็ร้องบอกคนที่จะเข้ามาช่วยพระบอกว่าอย่ามายุ่ง
พวกคุณไม่รู้เรื่องอะไรอย่าเข้ามายุ่งอย่าเข้ามาช่วย
เนี่ยพระจับหน้าอกลูกสาว เรื่องนี้ต้องไปจบกันที่โรงพัก
จากนั้นก็เกิดการทะเลาะวิวาสกับพระอีกรูปหนึ่งคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมฮะ
นี่แหละครับเพจ เฟซบุ๊ก สำนักข่าวเหยี่ยวเวหาแล้วก็คนในโลกโซเชียลเขาเอามาโพสต์กันเยอะกันแยะเลย
และเขาก็มีคอมเมนต์มาบอกว่าเป็นคลิปเด็ดจากชาวบ้าน
โฟกัสที่ผู้หญิงชุดขาวให้ดีด้วย
ใครที่พบเห็นครอบครัวนี้อย่าให้เข้าวัดนะครับ
เพราะว่าไปอยู่ที่วัดไหนก็มีปัญหาที่นั่นมาแล้วหลายที่
ใส่ร้ายพระทำร้ายพระทำกันเป็นขบวนการทั้งครอบครัว
เพื่อที่จะมาแบล็คเมลพระมีทั้งหมดห้าคนสำหรับครอบครัวนี้
มีพ่อมีแม่มีลูกมีคนถ่าย
ตกลงฝ่ายไหนเริ่มฝ่ายไหนผิดยังไงฮะ

กลายเป็นประเด็นออกมาเนี่ยนะฮะว่า ตกลงแล้วพระไปจับหน้าอกผู้หญิง
จนทำให้ครอบครัวของผู้หญิงเนี่ย ต้องประจานพระ

ส่วนพระอีกรูปที่มาช่วยพระด้วยกันก็โดนไปด้วยนะคุณ
โดนทั้งสาวหมัดกันไปกับผู้หญิงกับศรีกา
แล้วก็ศรีกาผมทองเสื้อดำก็ปลาหินใส่นะครับ
ตกลงแล้วมันเกิดอะไรกันแน่นะครับ
ทีนี้ครับคุณมีคนที่ให้ข้อมูลในโลกโซเชียลเหมือนกัน
บอกว่าเหตุการณ์นี้นะฮะที่เกิดขึ้นในอำเภอแก่งคอย
ซึ่งครอบครัวนี้คือเราต้องไล่เลี่ยงก่อนว่า

มีคนที่คอมเมนต์เข้าไปในโลกโซเชียลบอกว่า
เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอแก่งคอย
ซึ่งครอบครัวนี้ได้มาพักอยู่ที่หน้าวัดสะพรานจันทร์ที่ตำบลห้วยโป่งระยะหนึ่ง
แล้วก็ได้มีการผลักดันครอบครัวนี้ออกจากพื้นที่อำเภอโคกสำโรงไปแล้วด้วยซ้ำ
ซึ่งก็ประสานไปยังเจ้าหน้าที่ของแก่งคอยนะครับ
แล้วก็ประสานไปยังทางวัด กับเหตุการณ์ที่วัดเก่าเนี่ยเคยประสบพบเจอกับครอบครัวนี้มาก่อน อืม
แล้วก็มีคนก็มาให้ข้อมูลด้วยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปที่คุณผู้ชมได้ดูเนี่ยเกิดขึ้นที่วัดไหนนะคุณ
วัดเกรดแก้ว วัดเกตแก้วที่สระบุรี เหมือนมันเป็นเหตุการณ์ซ้ำซาก
วัดเกรดแก้วที่สระบุรีวัดเกรดแก้วที่สระบุรี
เราทราบก็จากในเพจสำนัก ข่าว เหยี่ยว เวหา นี่แหละเพราะว่าเขาลงเอาไว้เลยมัน ลวนลามไอ้ ติ๊กอย่าง เดียวไม่ พอจะไปผัวเมีย
ครับเขาก็ออกมาเปิดเผยพอรู้วัดเท่านั้นแหละฮะ
ทีมข่าวของเราก็เดินทางไปที่วัด ไปหาพระที่ปรากฏในคลิป

ปรากฏว่าพระที่ปรากฏในคลิปเนี่ยเขาเล่าให้ฟังนะคุณ
เขาเล่าให้ฟังว่าครอบครัวห้าคนมีพ่อมีแม่มีลูก มาขออยู่ที่วัดแห่งนี้
คือวัดเกรดแก้วที่สระบุรี ทางพระท่านเองก็ไม่ได้เช็คประวัติ
เพราะว่ามีคนพามาก็เลยไม่ได้เช็คประวัติ
แต่พอเกิดเรื่องเกิดราวเช็คประวัติไปพบว่าเป็นครอบครัวสิบแปดมงกุฎ
อันนี้คือฝั่งของพระท่านท่านเปิดเผยนะ เป็นครอบครัว สิบแปด มงกุฎ
เคยไปทำแบบนี้ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมดำเนินมาก่อน

ไปมีปัญหากับท่านเจ้าอาวาสที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้
แล้วก็จบปัญหากันไปแต่จบยังไงก็ไม่รู้แหละ
แต่ทีนี้นะฮะมาก่อเหตุที่วัดเกรดแก้วแห่งนี้อีกครั้งหนึ่ง
จนเป็นคลิปเป็นเรื่องเป็นราวมีการถ่ายไว้เพื่อจะแก๊กเมล
แล้วก็เรียกร้องค่าเสียหายอะไรแบบนี้

แต่ทีนี้ครับ เรายังไม่สามารถตามตัวครอบครัวนี้เจอ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวนี้กันแน่
ใครผิดใครถูกสำหรับคลิปที่เกิดขึ้นเนี่ย
เรายังไม่รู้ต้นสายปลายเหตุที่แน่ชัด
ยังไม่ได้ฟังจากทั้งสองฝั่ง
เราฟังจากฝั่งพระเท่านั้นเองนะครับ
ก็เดี๋ยวไว้ทีมข่าวของเราถ้าติดต่อฝั่งครอบครัวห้าคนนี้ได้นะ
จะขอสัมภาษณ์ซะหน่อยจะได้รู้เรื่องราวจากปากของฝั่งครอบครัวนี้บ้าง
เพราะฉะนั้นคือดูตอนนี้ตอนแรกเห็นคลิปตอนแรกก็ตัดสินไปทางหนึ่ง
แต่พอมาฟังคอมเมนต์คอมเมนต์ก็เทมาอีกทางนึง
เดี๋ยวรอความคืบหน้าในเรื่องนี้ก่อนละกันนะคะคุณผู้ชม